เอาล่ะแต่ว่าใครพ่ายแพ้แล้วอยากหาของหวาน
ให้แบบน้ำตาลมันขึ้นให้เราแบบมีความสุขกว่านี้นิดนึง
เดี๋ยวจะพาไปทานขนมค่ะเป็นเบเกอรี่นะคะที่ภาคใต้
เขามีการนำเอาผลไม้ประจำท้องถิ่น
ผสมผสานกับการทำเบเกอรี่แล้วก็สอนน้องด้วยนะคะ
หน้าตาของเบเกอรี่ที่เราเห็นเนี่ยค่ะเป็นฝีมือของน้องเหล่านี้นะคะ
โรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรีสามอำเภอท่าแพรจังหวัดสตู

นางสาวนิตยาเต็มเปี่ยมค่ะคุณครูผู้สอน
เล่าให้ฟังบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยนะคะ

ซึ่งก็สอนเด็กมาหลายรุ่นแล้วค่ะ
เน้นให้เด็กทำเพื่อที่จะมีความรู้นำไปเสริมเป็นอาชีพได้นะคะ
แล้วก็สามารถสร้างอาชีพให้กับตัวเองในช่วงเวลาว่างหรือว่า

ซึ่งนักเรียนที่โรงเรียนที่ทำกันเนี่ยจะเป็นนักเรียนชั้นป สี่ จนถึงป หก ค่ะ
โดยให้นักเรียนมีการคิดร่วมกันว่า
จะนำทุเรียนพันธุ์เมืองกับจำปาดะ
ซึ่งเป็นผลไม้ท้องถิ่นของสตูนมาทำอะไรกันดี
เมื่อได้รับโจทย์ปั๊บนักเรียนก็โอ้คิดกันว่า
เราจะทำเค้กอะไรดีนะ

เพราะว่ามีความรู้เรื่องของการทำเค้กอยู่แล้ว

เพราะว่านำผลไม้ที่มีในท้องถิ่นมาปรับใช้ด้วย
น้องนักเรียนในชุมชนเบเกอรี่ก็เล่าว่า
หัดทำเค้กมาหลายอย่างแล้วค่ะ
แต่เค้กจำปาดะจะยากกว่าอย่างอื่นเลย
เนื่องจากว่าเส้นใยของจำปะดะมันเหนียวคุณ

วิธีการทำก็คือจะนำจำปะดะมาหั่นเป็นชิ้นเล็ก
แล้วก็ไปนวดรวมกันกับแป้งเค้ก
เพื่อที่เวลากินมันจะได้รสสัมผัสของเนื้อจำปาดะผสมแป้งไปด้วย

จากนั้นนำเค้กในถ้วยไปอบค่ะอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ปั๊บออกมารับประทานได้เลย
เหล่านี้ก็จะขายเพียงแค่ชิ้นละเจ็ดบาทเท่านั้นเอง
ผมว่ากลิ่นน่าจะดีนะจำปาดะมันกลิ่น
ใช่มันจะหอมนิดนึงนะคะ
ส่วนโดนัทบราวนี่ของที่นี่ก็จะทำแบบผสมผสาน

ไม่ได้เป็นเค้กอย่างเดียวไม่ได้เป็นบราวนี่อย่างเดียว
เป็นผสมกันก็คือจะนำแป้งสาลีอเนกประสงค์
ผสมกับผงโกโก้ช็อกโกแลตดิบ
เนยผงฟูไข่แล้วก็ตีให้เข้ากัน
นำเม็ดอัลมอนสีขาววางในพิมพ์
แล้วก็หยอดแป้งลงไปอบเพียง สองถึงสาม นาทีเท่านั้น
ขนมก็จะสุกแกะออกจากพิมพ์
ขายทานได้เลยก็นำมาเสียบไม้นะคะ
เขาบอกว่าขายอยู่ที่๓ชิ้น๑๐บาท
รายได้ก็จะนำมาปันผลในช่วงปิดภาคเรียนของแต่ละภาคด้วย
โอ้โหดูหน้าตาน่าทานมากเลยนะครับ
แล้วเด็กที่นี่ดูจากรูปร่างแล้วน่าจะสมบูรณ์

ลองไปสนับสนุนอุดหนุนน้องกันได้นะคะ
มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะให้น้องมีอาชีพติดตัวไป